พระราชประเพณีการประดิษฐานพระบรมอัฐิสมัยกรุงสุโขทัยตามที่มีหลักฐานในไตรภูมิกถาคือ
หลังจากถวายพระเพลิงพระจักรพรรดิราชแล้วจะเชิญพระอัฐิธาตุไปบรรจุไว้ในเจดีย์ที่ก่อไว้
ณทางสีแพร่งใจกลางเมืองให้คนทั้งหลายสักการบูชา
และผู้ใดได้กราบไหว้บูชาอาจได้มนุษยสมบัติและสวรรค์สมบัติ
เพราะพระยามหาจักรพรรดิราชทรงเป็นมนุษย์ปุถุชน
ตราบใดที่ยังไม่พ้นจากกิเลสและกองทุกข์จะทรงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอยู่ตราบนั้น
การประดิษฐานพระบรมอัฐินี้มีต่อมาในสมัยหลังแต่ได้เปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน